ไปดูอะไรที่มันแบบเข้ากับหน้าดิฉันหน่อย
แบบเกาหลีเกาหลีหน่อย เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เกาหลีคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เราก็มา
ขอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เทศกาลไทย

ที่สถานเอกอัครราชทุไทยณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ลีลาแม่ไม้มวยไทย ทั้งหมัดเข่าศอก ต่อยเตะ ถูกชาวเกาหลีที่ชื่นชอบมวยไทย
และร่ำเรียนจนสามารถทำการแข่งขันได้
นำมาแข่งขันโชว์สายตาชาวเกาหลี

ครั้งที่สามที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
จากความร่วมมือของสายการบิน

สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลสาธารณ
เกาหลี ร่วมกับทีมประเทศไทย และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ที่ผนึกกำลังกันนำน้องๆ ไปเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นไทย เพื่อเชิญ

เดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
ภายในงานการชกมวยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ

เพราะเป็นกีฬาที่ชาวเกาหลีใต้ชื่นชอบเป็นอย่างมาก

ชาวเกาหลีใต้สนใจเรียนมวยไทย

รวมถึงมีสถาบันสอนมวยไทย
กว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศอีกด้วย

อายุ ยี่สิบ ปี ชาวเกาหลีใต้
ที่ชื่นชอบมวยไทยบอกว่า

แต่เมื่อได้เล่นกีฬาชนิดนี้ก็หลงรัก

ชกสิบครั้งก็ชนะสิบครั้ง

ถูกทางสมาคมมวยไทยในเกาหลีใต้จับตามอง
และชื่นชมว่ามีความเก่งกาดทั้งรูปร่าง
และไหวพลิบในการชกมวยไทย
จากมวยไทยแล้วภายในงานเทศกาลไทย
ยังมีสาธิตการนวดแผนไทย
การออกบูธอาหารทั้งไก่ทอดหมูย่าง
โดยเฉพาะร้านส้มตำอาเมซิ่งหนองคาย
ที่ได้รับความสนใจจากชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก
โครงการพัฒนานักออกแบบในตลาดเกาหลี
จากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ

เพื่อให้แบรนด์สินค้าเป็นที่รู้จักและให้ผู้ออกแบบรู้จักกลไกตลาด
และความต้องการในสินค้าในแบบของคนเกาหลีใต้
ก่อนหน้านี้เขาจะไปฟังสัมมนาก่อนว่าจะเข้ามาตลาดเกาหลีต้องทำตัวยังไง
ก็มาพัฒนายังไงทีนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นการเหมือนทดลองตลาด
มาให้เขาลองขายจริงว่าราคานี่เป็นยังไงรสนิยมลูกค้าเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ถึงกับหวังยอดขายมากแต่เป็นการทดลองตลาดกับคนเกาหลี
ก็มีคนต้อนรับใช้ได้นะคะ
ส่วนบนเวทีการแสดงตั้งแต่ช่วงบ่ายก็มีขบวนกลองยาว
และการแสดงของน้องจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ
จากอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาในฐานะยุวทูตวัฒนธรรม
โชว์การแสดงชุดออนซอนไทยแลนด์แดนอีสาน
เพื่อใช้แสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
ให้ไปเยือนถิ่นดินแดนอีสานและไปสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมือง
งดงามไม่แพ้ภูมิภาคใดในสยาม
ที่จะประกอบด้วยอีกสี่การแสดงย่อยติดต่อกันรวม ยี่สิบห้า นาที
คือรำภูไทยสามเผ่า มหากรรมนางเกราะ
เบิ่งฟ้อนออนซอนอีสาน และสุดท้ายรำแพรวากาลสิน
ทั้งหมดถูกนำไปผสมผสานด้วยท่าทางและลีลา
บวกกับดนตรีที่สนุกสนานตามแบบฉบับวิถีชีวิตของผู้คน
ที่กลายเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นในภูมิภาคนี้
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเป็นวันที่สอง
แต่นักท่องเที่ยวไม่สามารถละสายตาไปได้จากการแสดงอันงดงามนี้
ถึงแม้สายฝนจะตกลงมาอย่างหนักก็ตาม
และบนเวทียังมีการจัดกิจกรรมให้คนที่เข้าร่วมงาน

เส้นทางดอนเมืองโซลจำนวนสองรางวัล
และเส้นทางโซเชียงใหม่จำนวนสองรางวัล
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ตามวัตถุประสงค์ที่ทางเอกอัครราชทูตณกรุงโซล
ในฐานะหัวเรือใหญ่ของการจัดงานในครั้งนี้

และเป็นการกระตุ้นเตือนให้ชาวเกาหลีใต้ไม่ลืมประเทศไทย
และเป็นที่ชื่นชอบของคนที่นี่ตลอดไป
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน